อารมณ์กระทันหันอีกแล้วคุณ สองตาล้าน
ขับกระบะบรรทุกหมูมาจะไปส่งโรงเชือด
แต่ว่าคือยางล้อรถมันเก่าแล้วค่ะ
ดอกยางมันสึกไปหมดแล้วอะ
เบรกไม่อยู่ฝนตกถนนลื่น

กลิ้งระเนระนาดอยู่กลางถนนนะคะ

รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
ตกลงร่องกลางถนนที่

ตำบลหนองอีรุนที่จังหวัดชนบุรี
รถกระบะทะเบียนผอพึ่งขอไข่สองสามแปดระยอง
พลิกคว่ำล้อหงายชี้ฟ้าเลย

สี่ขาก็ชี้ฟ้าเหมือนกันตั้งหลายตัวค่ะ
นี่คือนายสมพรประคำนอกอายุห้าสิบสี่ปี
เขาบอกเขาขับรถมาพร้อมกับหลานชายวัยขวบเศษ
โชคดีจริงนะสองตาหลานไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
มีหมูห้าตัวนี่แหละค่ะที่เคราะห์ร้าย

นายสมพรบอกว่าขับรถบรรทุกหมูห้าตัวมา
ซื้อมาจากฟาร์มในเขตอำเภอบ่อทอง
จะไปส่งโรงเชือดในพื้นที่บ่อวินนะคะ
ถึงที่เกิดเหตุฝนมันตกลงมาปล่อย

ล้อรถกระบะมันลื่นบังคับไม่อยู่
ก็เลยเสียหลักแล้วพลิกคว่ำถลายไปบนถนน
เกือบยี่สิบเมตรแล้วก็ตกลงไปที่ร่องกลางถนนค่ะ
ตัวเขากับหลานชายคาดเข็มขัดนิรภัยไว้

แต่หมูเนี่ยสิสงสารจังขาหัก
นอนร้องเสียงดังเนี่ยตัวนี้แน่เลยอะที่ขาหักอะ
ซึ่งตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะล้อรถด้านหลังทั้งสองข้าง
ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดอกยางหลงเหลืออยู่แล้วค่ะ ครับ

เพราะฉะนั้นการเบรกเนี่ยทำได้ไม่ดีแน่นอนนะคะ
อย่างที่บอกฝนตกลงมาปล่อยด้วย
ทำให้ถนนยิ่งลื่นก็เลยเกิดอุบัติเหตุ

รถขับราเนี่ยต้องคอยดูคอยตรวจสอบสภาพรถด้วยว่าพร้อมที่จะไปกับเราหรือเปล่า